เช็คราคาสินค้ากันเช้าวันจันทร์แบบนี้
ดูสิว่าจะมีราคาสินค้าปรับขึ้นหรือปรับลงกันบ้าง

วันนี้คงที่นะคะหมูเนื้อแดงยังอยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะคะ สี่จุดห้า บาทต่อฟองค่ะ

ปลากระพงขาว หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วย สามร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
หมึกกล้วยสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมจ้ะ